ปิดท้ายช่วงนี้เราไปดูเรื่องราวข่าวสารดีๆจากการไฟฟ้านครหลวงนะคะ
เขาได้จัดงานลูกค้ารายใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นมานะคะ
ซึ่งก็เชิญกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมที่มีการใช้ไฟฟ้าต่อเดือนสูงเนี่ยมาเข้าร่วมด้วย
แล้วก็ยังมีการแสดงปาฐกถาในหัวข้อทิศทางการใช้พลังงานในอนาคตด้วย ติดตามจากรายงานค่ะ นายอารีพงษ์ ภู่ชอุ่ม ปลัดกระทรวงพลังงาน ปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ ทิศทางพลังงานของประเทศไทยในอนาคต ในงาน เอ็ม อี เอ Power of Life
Drives Happiness หรืองานลูกค้ารายใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.โดยระบุว่าจะปรับลดอัตราการเติบโตการใช้พลังงานของประเทศ
โดยมีเป้าหมายอยู่ที่กลุ่มอุตสาหกรรม
จากที่เคยใช้อยู่ เจ็ดถึงแปดพัน ตันเทียบเท่าน้ำมันดิบ
ให้เหลือ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ตันเทียบเท่าน้ำมันดิบ
อุตสาหกรรมของเราเนี่ยยังใช้ไฟ ควรจะต้อง
ทำให้มีประสิทธิภาพในการใช้ไฟมากกว่านี้ มีสองวิธีคือการที่ใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ การใช้
ที่มีคุณภาพที่ทำให้ประหยัดไฟ หรือไม่ก็ถ้าท่านใช้จะใช้พลังงานเท่านี้เนี่ย
ของสินค้าที่ท่านผลิตเนี่ยให้ได้มูลค่าสูงขึ้น
กฟนจัดงานนี้ขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างการไฟฟ้านครหลวงกับกลุ่มลูกค้ารายใหญ่
ที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูง
และมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
การจัดงานในวันนี้

ที่เป็นกลุ่มลูกค้ารายใหญ่ของการไฟฟ้านครหลวง
ที่มีการใช้ไฟฟ้าขนาดแรงดัน
ที่มีมูลค่าการใช้ไฟฟ้าสูงสุด หนึ่งพัน ลำดับแรก

เป็นกลุ่มลูกค้าในภาคธุรกิจอุตสาหกรรม
ภายในงานยังมีการแสดงผลงานต่าง
เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในบริการของกฟน.

เปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน
นอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มลูกค้า
เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาระบบไฟฟ้า